ความเคลื่อนไหวของบอลไทยกันบ้างครับล่าสุดอย่างที่ทราบกันนะครับ
มันมีข่าวอยู่แล้วว่าฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
เราจะเชิญอินเดียมาแต่ว่าล่าสุดสมาคมบอกแล้วนะครับว่า
ยังไม่ได้หนังสือตอบรับจากทางอินเดียแต่สื่อของอินเดียตีข่าวไปแล้วครับ
คือสื่อของอินเดียเนี่ยก็บอกว่าอินเดียอาจจะตอบรับนะครับเข้าแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์

ขณะนี้ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงกับทีมชาติอินเดียแต่ยอมรับว่าอินเดียอยู่ในข่ายที่สมาคมต้องการจะเชิญมาร่วมการแข่งขันรายการนี้
เนื่องจากว่าโจทย์ของการแข่งขันปีนี้ก็คือต้องการทีมที่มีอันดับโลกเหนือกว่าไทย
เพื่อให้ทีมชาติไทยนั้นได้ขยับอันดับโลกก่อนการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนเอเชียดังนั้น
หากมีความคืบหน้าก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็ต่อกันที่เรื่องราวของกาตาร์กันบ้างครับได้ร่วมฉลองความสำเร็จให้กับทีมชาติกาตาร์หลังจากที่
เขาก็จัดฉลองให้เลยครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ
ซึ่งมีอายุเฉลี่ยที่ ยี่สิบห้า ปี ไว้สู้ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์จะเป็นเจ้าภาพในอีก สอง ปีข้างหน้าครับ
ส่วนบ่ายวันนี้ลุ้นเชียร์กันด้วยครับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสองปี
พบกับเวียดนามในเวลาบ่ายสามโมงเย็นครับ
แล้วก็ฟุตซอลทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ฤดูกาล สองพันสิบเก้า นะครับ
เปิดโปรแกรมนัดแรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับโดยทีมน้องใหม่ธรรมศาสตร์ยังบลัด
เจองานหนักเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่าการท่าเรือแล้วก็ชลบุรีนะครับ
จะบุกไปเยือนนนทบุรีฟุตซอลคลับน้องใหม่หน้าเก่านะครับที่ตกชั้นแล้วก็กลับขึ้นมาโดยใช้เวลาเพียงหนึ่งฤดูกาลเท่านั้น
รวมถึงสมุทรสาครครับที่เสริมทัพมากมายนะครับ